ไป ลงไป

นี่ จับนี่ จับนี่

นี่ค่ะคือเป็นเราเราก็กลัวนะ
ใช่ไหมคือ นักท่องเที่ยวคู่นี้ฮะเขาแฟนกัน
ก็ไปเที่ยวลบบุรีแถวพระปางสามยอด
ก็กะว่าจะลงไปจอดรถลงไปให้อาหารลิง
มันกระโดดขึ้นเนี่ยฮะขึ้นหัวของคุณผู้หญิงท่านนี้
แล้วคุณผู้หญิงท่านนี้เหมือนมีหนังยางรัดผมอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าลิงพยายามจะดึงหนังยางรัดผม
แล้วกัดเห็นไหม กัดด้วยค่ะกัด นี่นี่เห็นไหม

เธอก็เกร็งนั่นแหละก็กลัวนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ส่วนแฟนก็พยายามจะเรียกจะไล่ลิงให้

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายอะไรนะครับ
เราไปคุยกับเจ้าของคลิปนะครับ
คุณสนทยานะแฟนนุ่มของหญิงสาวคนนี้
เห็นไหมนี่ฮะคุณสนทยานะครับ
อยู่ที่พิศนุโลกค่ะคุณสนทยาบอกว่าในคลิปเนี่ย
พาแฟนสาวกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่บ้านอยู่สระบุรี
ช่วงเดินทางกลับเนี่ยมันผ่านลบบุรีพอดี
จังหวะนั้นก็เออเห็นลิงเยอะดีเราแวะไปถ่ายรูปเล่นกันหน่อยไหม
เป็นครั้งแรกด้วยที่ผ่านมาแถวนี้นะครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่ลงไปลิงมันก็เดินวนรอบตัวทั้งคู่ก่อน
แล้วอยู่ดีกระโดดขึ้นไปเกาะที่คอแฟนของเขา
พอพยายามไล่มันทีนี้มันขึ้นหัวเลย
ทีนี้คือเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะ
แต่ว่าคือแถวนั้นก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ด้วย

ก็คิดว่าลิงเนี่ยพยายามจะแกะโบกับยางมัดผมของแฟนนะฮะ
ภาพเหมือนจะดึงแรงแต่ว่าความจริงแล้วลิงก็อาจจะตามภาษาลิง
สุดท้ายเขาก็เลยไปดึงแขนแฟน
ตอนที่เขาเอื้อมมือไปดึงแขนแฟนเนี่ยลิงเห็นแขนเขาเลยมากระโดดเกาะแขนเขาแทน
คุณสนทยาตัดสินใจยืนนิ่งอยู่พักนึงแล้วก็นั่งลง
แล้วลิงเนี่ยก็ไปเองไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
กลัว แต่ทีนี้พอมา
ที่ดูจากคลิปอะที่มันกัดนะครับผมก็คือมันจะกัดหนังยางฮะ
หนังยางที่มัดผมแฟนผมอยู่อะ ใช่มันจะพยายามเอาหนังยางออกครับผม
แต่ไม่ได้กัดหัวหรือว่ากระชากเล็บอะไรไม่ค่อยมีไม่มีครับผม
แต่ทีนี้เหมือนว่าจะดึงแรงตอนที่ผมไปไล่ครับผม
มันก็เลยแบบกระชากกระชากลงมาอย่างเงี้ยฮะก็ กลัว
ก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็กลัวลิงไปอีกนานเลยนะ
วันนี้เราไปที่พระปรางสามยอดที่ลบบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นสถานที่ที่มีลิงเยอะเลยล่ะนะฮะลิงหลายฝั่งเลยด้วยแถวนี้
บางทียกพวกตะลุมบอลกันก็มีนี่ฮะนี่ติไปเลยนะครับ
ไปไปดูหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ที่เคยคุยกับลิงนี่ค่ะก่อนหน้านี้เคยไปทำข่าวสัมภาษณ์ลิงมาแล้ว
เห็นไหมลิงก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ
คือก็เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ท่านดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่ามันต้องมีวิธีการด้วยนะ
เวลาที่จะมาเที่ยวตรงนี้นะฮะ
ใครจะซื้ออาหารอะไรมาให้ลิงก็แล้วแต่เนี่ย
แนะนำอาหารที่ซื้อมาเนี่ยลิงที่นี่ชอบอาหารแมวนะ
มันกินอาหารแมวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่สกปรกด้วย นะครับ ไป
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าดูคลิปแล้วเนี่ย
ลิงคงไม่ได้ทำร้ายหรอกแค่อยากจะได้ของกิน
อยากจะเอายางมัดผม หรือไม่ก็เล่นกับนักท่องเที่ยว

ส่วนวิธีการในการแนะนำถ้าท่านผู้ชมไปแล้วเจอลักษณะแบบนี้นะครับ
ถ้าลิงมาเกาะตามตัวตามแขนตามคอตามศีรษะเนี่ย
ขอให้มีสติอย่าเออะโวยวายชาวบ้านบอกนะ
เพราะลิงไม่ได้ทำอะไรแค่อยากเล่นด้วยหรือขออาหารเพิ่ม
ถ้ายังไงลิงก็ไม่เลิกเกาะสักทีแล้วจะทำยังไง
ให้ใช้สิ่งที่มีติดตัวนะจะเป็นไม้
ไม้เรียวแบบไม้ไผ่เอาติดไปหรือว่าเป็นร่มหรือเป็นรองเท้า
หรือเป็นอะไรก็ได้ทำท่าขู่เหมือนจะตี
แล้วเดี๋ยวลิงจะกลัวแล้วลิงก็จะไปหรือจะไม่กล้าเข้าใกล้
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำนะครับ
จะลงไปเที่ยวตรงนี้เนี่ยมีอะไรติดไม้ติดมือ
ลักษณะที่จะขู่ลิงได้หน่อยก็ยังดีนะครับ
แต่กระโปรงกระเป๋าเนี่ยดูให้ดีบางทีเอาไปฟึ๊บเนี่ยเอาไปเลย
ติไปให้อาหารเทคนิคการให้อาหารก็คือ
อย่าแบบยึกยึกยักยักอ่าใช่ถ้าให้คือให้เลยให้เลย
ให้แล้วก็อยู่นิ่งให้ลิงมากินอย่าแบบอย่าทำกลัว
ครับนี่อาหารแมวเห็นไหมใหญ่เลยนะ
ให้ก็แบบอยู่ในมือแล้วก็นิ่งอะไรอย่างนี้บางทีก็โยนลงไป

อ่าแล้วก็อย่าไปจ้องหน้าลิงอย่าไปมองแบบดุ
บางทีเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับโอ้โหจะไปท้าทายหรือจะไปทำร้ายเขาหรือเปล่า
แทนที่เขาจะมาเล่นด้วยเนี่ยจะกลายเป็นมองเราเป็นศัตรู ค่ะ ไอ้ที่น้องมันกระโดดขึ้นมาเกาะแขนเกาะขาเกาะหัวเหมือนเหมือนในคลิปอันนั้นคือแบบว่า

ต้องมีอาหารให้มัน แล้วก็ไปยึกยักกับมัน มันก็ยังต้องการอีก มันก็เลยจะเอาไงมันก็นึกว่ามี

ถ้าน้องลิงเขาเห็นเขาจะมีความกลัวมาก
แต่เมื่อกี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่าง

กลัว ติท้องป่องด้วย
ไม่ได้ท้องทิพย์นะคงเก็บของไว้กลัวกลัวลิงจะเอาไป
ใช่ชาวบ้านเขาบอกเลยว่าบางทีลิงก็จะฉลาดถึงขั้นที่ว่าดึงของของคนนะคะ
เพื่อแลกกับการที่คนจะได้ให้อาหารลิงต้องระวังหน่อยนะคะ